ยังไง ตื้อดื้อดื้อ
เดี๋ยวนะเธอนี่จะแต่งงานแล้วเหรอคะ

ไม่ใช่ ใครแต่งงานน่ะ

แต่ซ้อมร้องเพลงเอาไว้ก่อน

สำหรับพี่แคทวงแบงค์

ขอบคุณค่ะเออนี่แหละค่ะ

คือจู่นี่นะพี่แบงค์เขาก็โพสต์ภาพกุมมือสาวปริศนา
แล้วนิ้วมือข้างซ้ายของผู้หญิงเนี่ยก็สวมแหวนเพชรเม็ดโตอยู่

แฟนคลับไหนจะเพื่อนวงการบันเทิงก็พร้อม
ใจแสดงความยินดี congratulation นะพี่แบงค์

แล้วก็คือเราก็ต้องขอบคุณตัวแทนหมู่บ้านพี่นานาไรบีนา
คือพวกเราก็สงสัยเพราะพี่แบงค์เขาไม่เคยโพสต์รูปควงแฟนอะไรเลย
จู่มาปุ๊บเอาแต่งงานเหรอยังไง

นานาเขาก็เปิดวาร์ฟเลยหญิงสาวในรูปนี้
อ๋อ ชื่อเต็มนามสกุล
รู้จักเอาจริงพี่กุ๊กกิ๊กเป็นเพื่อนกับพี่สาวเชอรี่

เบ้านี้เลยตั้งแต่เด็กสวยยืนหนึ่ง
เมื่อวานนี้ในงานเปิดตัวหนังสั้นเพียงความทรงจำ
แบงค์เขาเล่นเองร้องเองด้วย

ตกลงพี่แต่งไม่แต่งแจกการ์ดเมื่อไหร่ยังไงเอาพูดมา นานาเป็นคนที่เปิดวาร์ปไหมคะพี่แจ๊ค นานารู้โลกรู้ครับยังไม่ได้

ไม่ขออนุญาตคือขออนุญาตเลยนั่นนิ้วใครพี่สุ นิ้วแฟนผมครับ ชอบชอบคำตอบนี้มาก แก๊งแต่งงานแล้ว ยังยังไม่

แต่งไม่มีนโยบายแต่งงาน เห็นชอบครับ
เรื่อยไอ้เงินไปเสียเงิน

ให้เมียในอนาคตดีกว่า ให้เมีย คนนี้แน่นอน ก็คือคนนี้ ก็ก็คนนี้แหละ ตั้งใจ follow หนึ่งเดียวอยู่แล้ว ก็ก็ก็ตั้ง
มันสี่ปีแล้วดังนั้นผมต้องให้เกียรติผู้หญิงคนนี้ว่า
ว่าเขาเป็นใครเขาอยู่ในสถานะอะไรเท่านั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อน ปรบมือสิคะรออะไร ยังไม่แต่งแต่ก็
เก็บงงเก็บเงินเอาก็ไว้ในภรรยาในอนาคตนี่แหละ
เขามีการโพสต์ตอบโต้กันพี่แบงค์ก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับที่รู้สึกผิดหวังแหละกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ท้ายที่สุดแล้วความเป็นเพื่อนมันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ

ใช่ค่ะ รวมกันทีไรอุ้ยขึ้นคอนเสิร์ตนี่มันทุกทีเลยคุณผู้ชมค่ะ